ติดตามนะครับทีมไทยอุ่นเครื่องกับจีนเราคอนเฟิร์มไปก่อนแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสมาคมออกมาให้ข่าวก็ยืนยันชัดเจนคือยืนยันอย่างเป็นทางการ
อุ่นเครื่องแน่นอนวันที่สองมิถุนายนที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เรื่องนี้ครับนายกสมาคมครับ
พลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
ก็พูดถึงในงานประชุมใหญ่สามัญของสมาคมกีฬาฟุตบอล

ทีมไทยเนี่ยวางคิวอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับทีมชาติจีนอันดับที่เจ็ดสิบสามของโลก
ปัจจุบันเนี่ยเป็นอันดับหกของเอเชียก็สองมิถุนานะครับ
สาเหตุที่เลือกจีนเนื่องจากว่าเป็นทีมชะนำของเอเชีย
และน่าจะได้รับประโยชน์อย่างมาก
เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทีมไทยจะทราบผลการจับสลากฟุตบอลเอเชียนคลับแล้ว
และก็จะได้เตรียมทีมในการเจอกับทีมชั้นนำของเอเชียครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็ยังบอกเพิ่มด้วยนะคะ
ว่าจริงแล้วมีอีกหนึ่งทีมชาติที่อยากจะมาอุ่นเครื่องกับไทย
นั่นก็คืออินเดียนะคะที่ตอนนี้อยู่อันดับที่เก้าสิบห้าของโลก
แล้วก็สถิติช่วงหลังก็ไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด เกมติดต่อกันเพิ่งจะไปแพ้
ล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมที่แล้วจริงอยากจะอุ่นเครื่องกับไทย
ก็บอกว่าน่าจะอุ่นเครื่องแค่แมชเดียวน่าจะเหมาะสมกว่า
ก็เลยปฏิเสธเบื้องต้นไปก่อนแล้ว
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทางฝ่ายต่างประเทศ
คุณพาทิตย์ได้พยายามติดต่อหรือ
หาทีมที่จะ friendly match กับทีมชาติไทย

ก็ได้รับการประสานงานมาจากทีมชาติจีน

จีนน่าจะเป็นสองมิถุนานะครับ
แต่อินเดียขอมาวันที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งมันกระชั้นมากนะครับ

การจัดการแข่งขันเอง
การที่จะหาผู้สนับสนุน
และเป็นห่วงเวลาที่มี
บอลโลกด้วยมันก็ทำให้เกิดข้อขัดข้อง
แล้วก็เมื่อเราได้ข้อสรุปกับโค้ชแล้ว
ก็คงจะเลือกทีมชาติจีนในวันที่สองมิถุนายน

โดยเกมอุ่นเครื่องที่ไทยจะเจอกับทีมชาติจีน สอง มิถุนายนนี้
นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ถ่ายทอดสดให้แฟนๆกีฬาได้ชมกันนะคะ
ถ่ายทอดสดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ